ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ดราม่าที่มันค่อยคลุกลุ่นขึ้นคลุกลุ่นขึ้น
เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งทางด้านพี่เอพระสินเนี่ยเขาออกมายอมรับแล้วนะคะ
ว่าได้เลิกรากับอดีตภรรยาเด็กแล้วจริง
จากนั้นค่ะก็มีการปล่อยภาพหญิงสาวปริศนารายหนึ่งที่ดูสนิทสนมสนิทสนมกับพี่เอเหลือเกิน
ถึงขนาดโพสต์ภาพระหว่างที่พี่เอใช้ใดเป่าผมให้เธอคือเหมือนกับว่าพี่เอเนี่ยใดผมให้เธออยู่

ผู้หญิงทำอะไรกับผู้ชายไว้น่าจะรู้ตัวดีอย่าสร้างสถานการณ์คนดีหน่อยเลย
คนอื่นที่เขารู้รู้เขาจะเบะปากเอา
ปีผู้ชายเจออะไรมาบ้างอย่าให้เหลาเดี๋ยวแหลม
พอผู้ชายคิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กลับถูกมองว่าอืมนะ
พอข้อความนี้แพร่สะพัดออกไปเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตก็โยงเลยสิคะว่าข้อความนี้เนี่ย
ถือเป็นการโพสต์แขวะอดีตภรรยาของพี่เอหรือเปล่า
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อไปหาคุณแตงกวาอดีตภรรยาของพี่เอนะคะ
เธอบอกว่าไม่ทราบว่าผู้หญิงในข่าวเนี่ยโพสต์ถึงเธอหรือเปล่า
แต่ยืนยันว่าเธอเคลียร์กับพี่เอลงตัวแล้ว
อยากให้พี่เอเนี่ยออกมาตอบเองดีกว่า
ตอนนี้พี่เอก็ไม่ค่อยรับโทรศัพท์เธอแล้วเหมือนกัน
และแม้จะไม่ได้รับสายนักข่าวนะคะ
แต่พี่เอยืนยันผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
รับว่าคบหาดูใจกับหญิงสาวคนใหม่จริง
แต่เป็นการเริ่มความสัมพันธ์หลังจากที่หย่ามาแล้วสามเดือน
เพราะฉะนั้นไม่ใช่มือที่สามกันอย่างแน่นอนนะคุณ
เป็นยังไงบ้างคุณไปเจออะไรมาในโซเชียลอีกไหม
คือดิฉันจะบอกเลยว่าพี่เอล่าสุดนะคะก็โพสต์เฟซบุ๊กแล้วนะคะ
ข้อความค่อนข้างยาวทีเดียวนะคะก็มีการติดแฮสแท็กต่างเล่าถึงปัญหา
ซึ่งพี่เอเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเขาเนี่ยเออเขาก็ผิดเองเขาเป็นคนฝ่ายผิดนะ
จับโยงกันไปมานู่นนี่นี่นั่นอย่างกับรู้สถานการณ์จริงนะคะ

แต่ว่ายังในเนื้อความเนี่ยนะพี่เอ๊ก็ยังยืนยันว่าเลิกกับภรรยาเก่าเนี่ย
ด้วยความสงบจริงไม่มีปัญหาเหมือนว่าเคลียร์กันลงตัวนะคะ
แต่ว่ามันมีประเด็นเพราะว่าคนใหม่ไปโพสต์อะไรแบบนี้หรือเปล่า
แล้วอีกหลายคนเขายังโยงถึงเรื่องการเลิกรากันที่บอกว่าถือเคล็ด
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าถือเคล็ดหรือมันเป็นเพราะข้ออ้างกันแน่
อันนี้คือชาวโซเชียลเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตขึ้นมานะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นคนที่จะออกมายืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่เอพระสินนี่แหละ
ก็เดี๋ยวรอให้เวลากันอีกนิดนึงนะ